กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสินกันหน่อย

คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนในพื้นที่หรือว่าใครที่เคยไปเที่ยว
แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ที่คนในพื้นที่เขาเคารพสัทธาแล้วก็บูชากันเลยนะคะ
ก็จริงแล้วอายุก็ประมาณ๑๐๘ปี
แต่ว่ามีการบูรณปฏิสังขรมาตั้งแต่ปี๕๗

แล้วก็เมื่อวานช่วงเช้าเกิดเหตุสลดขึ้น
เพราะว่าขณะที่คนงานกำลังก่อสร้าง
ก็สักประมาณห้าคนไปก่อสร้างอยู่นี่นะคะ
คุณผู้ชมปรากฏว่ามันเกิดเหตุ
คือตรงเจดีมันพังถล่มลงมา
เหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเสียชีวิตแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คือ
โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาลสิน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุที่เกิดขึ้นแล้ว
พระธาตุสามหุนที่วัดป่ากุฎว่า
ตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสิน

สำรวจความเสียหายของพระธาตุสามหุน
พบว่าพระธาตุพังเสียหายหนักเลยทีเดียวค่ะ
คุณวีรชัยแก้วหาวงซึ่งเป็นโยธาธิการ

จากการตรวจสอบพบว่าจุดเริ่มต้นของการซุดตัว

ซึ่งเสาต้นนี้เป็นต้นที่รับน้ำหนักโดยตรงของตัวอาคารทั้งหมด
เนื่องจากตัวอาคารเป็นทรงสามเหลี่ยม
ตัวเสามีความสูงสักประมาณ สิบสาม เมตร
และจากการสันนิษฐานเบื้องต้นด้วยรูปแบบของทรงอาคาร
แล้วก็แบบแปลนที่นำมาก่อสร้าง
พบว่าโครงสร้างไม่ผ่านวิศวกร
ที่มีความรู้ความสามารถด้านวิศวกรรมในการออกแบบ
ไม่มีการคำนวณเรื่องของการรับน้ำหนักคาน
แล้วก็เสารวมทั้งฐานรากต่างด้วย
จึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์พังถล่มลงมา
แล้วก็เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ
จากที่สันนิษฐานเบื้องต้นก็คือว่า
ด้วยรูปแบบของทรงอาคาร
แล้วก็แบบแปลนที่นำมาก่อสร้าง
ไม่มีการผ่านวิศวกรที่มีความรู้ด้านวิศวกรรม
ในการออกแบบแล้วก็คำนวณคานและเสา
รวมทั้งฐานรากต่างๆเข้ามา
ซึ่งได้ตรวจสอบกับทางท้องถิ่น
ปรากฏว่าท้องถิ่นเองก็ไม่ได้รับการขออนุญาต

ไม่ได้รับการขออนุญาตก่อสร้างอาคาร

ทางท้องถิ่นจะต้องเป็นคนเข้าไปตรวจสอบ

เอกสารทั้งหมดเพื่อที่ทำการร้องทุกข์กล่าวโทษ
สรุปแล้วเนี่ยนะคะทางท้องถิ่นก็ต้องดำเนินการ
เอาผิดกับผู้รับเหมาที่ก่อนหน้านี้
ก็ไม่ใช้วิศวกรผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบนี้นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะไปดูบรรยากาศบริเวณวัด

มาดูความเสียหายขององค์พระธาตุสามหุน
แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานาค่ะ
ก็บอกว่าพระธาตุสามหุนถือเป็นพระธาตุเสริมดวง
เป็นที่เคารพศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านมาอย่างยาวนาน
ส่วนสาเหตุที่เกิดอาคารถล่มลงมา
ก็เกิดจากคนที่มาทำไม่ซื่อสัตว์นั่นเอง